เอาละครับคุณผู้ชมเราไปติดตามบรรยากาศสดกันที่บริเวณถ้ำหลวงนะครับ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเรามีรายงานกันเข้ามานะครับ
ติดตามได้จากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ครับคุณผู้ชมครับตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานี้นะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หรือว่าเจ้าหน้าที่ทหารนะครับยังคงมีการปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะครับ
เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่หน่วยซิลนะครับที่ยังคงมีการดำเนินภารกิจการดำน้ำ
ไม่พักไม่หยุดไม่หย่อนนะครับเพื่อที่จะมีการเดินหน้าเข้าไปที่โถงพัทยาบีชได้อย่างเร่งด่วนนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็มีกระแสข่าวในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาตลอดเลยนะครับ
ในส่วนของกรณีที่บริเวณของดอยผาหมีที่มีกระแสข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่มีการเคาะไปที่ปล่องโพรงนะครับ
แล้วก็มีเสียงเคาะกลับมาซึ่งข้อมูลในส่วนนี้ยังไม่มีใครยืนยันว่าเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จครับ
โดยข้อมูลที่ทุกคนกำลังให้ความสำคัญที่สุดนะครับก็คือการปฏิบัติภารกิจการดำน้ำของหน่วยซิลว่าขณะนี้มีความคืบหน้าและเข้าใกล้โถงพัทยาบีชได้ที่ระยะทางห่างกี่กิโลเมตรนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับไปหาคำตอบกับทางเจ้าหน้าที่ปภรายหนึ่งนะครับที่ออกมาที่เต็นท์แพทย์สนามและมีการยืนยันกับทางทีมข่าวนะครับว่าหน่วยซีลนั้นได้มีการดำน้ำกับร่วมกับทางนักดำน้ำจากต่างประเทศนะครับ
จนกระทั่งช่วงเวลาประมาณตีสามได้มีกระแสข่าว
หน่วยซิลนั้นอยู่ห่างจากจุดพัทยาบีตไม่ถึงห้าร้อยเมตร
ได้โพสต์ยืนยันว่าหน่วยซิลเข้าใกล้จุดพัทยาบีช
ขณะที่ในส่วนของการระบายน้ำทั้งการสูบและการเจาะตลอดคืนที่ผ่านมาสามารถเป็นไปด้วยอย่างดีและมีประสิทธิภาพนะครับ
และหลังจากนี้หากไม่มีฝนตกลงมาสะสมเพิ่มเติมนะครับน้ำจะถูกสูบออกจากถ้ำและจะง่ายต่อการนำตัวผู้ป่วยแล้วก็ผู้ที่สูญหายออกมาครับ
คุณผู้ชมครับต้องอย่างที่ผมบอกนะครับว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นผมจะนำเรียนคุณผู้ชมอยู่แค่ประเด็นเดียวคือการสูบน้ำการขุดเจาะน้ำบาดาลแล้วก็การดำน้ำเข้าไปของเจ้าหน้าที่หน่วยซิลเพราะว่าท่านผู้ว่าเองจะเน้นย้ำตลอดเวลานะครับว่าการเข้าทางไหนออกทางนั้นจะเป็นเรื่องง่ายที่สุดของการทำงาน
ของเจ้าหน้าที่แต่ในขณะเดียวกันครับก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังในส่วนของการโรยตัวลงไปในยังปล่องโพรงที่มีการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจและด้านหลังของผมนะครับ

ก็จะเริ่มมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน
โดยเฉพาะสิ่งที่น่าสังเกตเป็นอย่างมากนะครับ

ปกติจะไม่ได้มีการยืนอยู่หลังแผงกั้นเหล็กนี้นะฮะ
ก็เหมือนกับว่าจะเป็นสัญญาณที่ดีในส่วนของการมีข่าวว่า
เจ้าหน้าที่หน่วยซิลจะสามารถเข้าไปถึงโถงพัทยาบีชได้หรือไม่นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความชัดเจนทั้งหมดนะครับ
ต้องรอในส่วนของทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ที่จะมีการยืนยันข้อมูลในส่วนนี้
และจะมีการแถลงข่าวขึ้นในเวลา เก้าโมงโดยประมาณนะครับ
ณัฐพงษ์เรียบสันเทียทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ
ครับเรื่องของระยะทางและการลุกคืบจากโถงที่สามไปยังพัทยาบีช
เป็นสิ่งที่หลายคนจับตามองอยู่นะครับ
เพราะว่าระยะทางตรงนั้นค่อนข้างจะไกลพอสมควร สาม กิโลเมตร
ทั้งการดำน้ำทั้งการเดินแล้วก็ทั้งการว่ายน้ำนะครับ
จุดนี้เองถ้าเป็นกระแสข่าวออกมาว่าอีกห้าร้อยเมตรจะถึง

นะครับก็ต้องรอติดตามความชัดเจนกันต่อนะครับ